ขณะที่หลายพื้นที่นี้เตรียมจัดงานเทศกาลสงกรานต์
ก็จะมีระเบียบมีข้อบังคับมีกฎต่างในการจัดงาน
ตามประเพณีและก็วัฒนธรรมนะครับ
ที่จังหวัดนนทบุรีนะฮะเมื่อวานมีราชกิจจานุเบกษา
ได้ประกาศเผยแพร่ข้อบังคับห้ามเล่นสงกราน
ภายในซอยเรวดีแล้วก็หมู่บ้านพฤกษาสามบางบัวทอง
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมานี้นะครับราชกิจจานุเบกษา
เผยแพร่ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจร
ทางบกจังหวัดนนทบุรีว่าด้วยการห้ามรถยนต์บรรทุกน้ำ
อุปกรณ์การเล่นสาดน้ำหรือบรรทุกคนโดยสาร
เพื่อการเล่นสาดน้ำสงกรานเดินรถหรือจอดรถ
และกำหนดให้รถทุกชนิดเดินรถทางเดียว
โดยมีใจความสรุปนะครับว่าระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายน

ระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง หกโมงเย็นห้ามอะไรบ้าง
ห้ามรถยนต์บรรทุกภาชนะบรรจุน้ำอุปกรณ์การเล่นสัตว์น้ำ
บรรทุกคนโดยสารเพื่อเล่นสาดน้ำสงกราน
หรือจอดรถในที่ดังนี้ครับ
ภายในซอยเรวดีตำบลตลาดขวัญ
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ภายในหมู่บ้านพฤกษาสามตำบลบางครูรัฐ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ประชาชนผู้ใช้
ผู้ที่จำเป็นต้องใช้เส้นทางดังกล่าวเดือดร้อน
และเพื่อให้เกิดความสะดวกและปลอดภัยในการจราจรครับ
ส่วนเรื่องของการรักษาความสงบเรียบร้อย
เทศกาลสงกรานจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นนะครับ
พลตำรวจตรีสมพงศ์ชิงดวงกรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบานกล่าวว่าการเล่นน้ำสงกรานปีนี้
ในส่วนของผู้ที่กระทำการอนาจารย์ต่อหน้าสาธารณชน
เช่นสาวถอดเสื้อ
เปลือยอก มีไหมฮะ สาวแท้หรือสาวเทียมก็ตามนะฮะ มีมีเห็นบ้าง มีค่ะ
ถอดเสื้อเปลือยอกโชว์วาบโชว์วิว
จะถูกดำเนินคดีปรับสูงสุด ห้าพัน บาท
ขอให้แต่งกายสุภาพอย่าโป๊เปลือยหรือยั่วยุ
เพราะจะเกิดคดีทางเพศขึ้นได้นะครับ
หลายคนถามว่าอ้าวเดี๋ยวนี้โหหนุ่มถอดโชว์ซิกแพคกันหมด
ถอดได้ไหม ก็ไม่รู้ นะฮะ ได้ไหม
แต่ผู้หญิงคือเขาดู โป๊ไงนี่ใส่ชุดแบบนี้ได้ไหม อยู่แล้ว อยู่แล้วค่ะ
ชุดไทยดีนะนะครับเด็กเล่นน้ำก็ปิดมิดชิดหน่อยนะครับ
ส่วนการเล่นแป้งห้ามโดยเฉพาะถนนข้าวสาร
ถ้าหากไปรูปตามร่างกายหรือว่าไปจับเนื้อต้องตัวผู้หญิงอื่นนะครับ
ก็อาจจะเกิดการอนาจารย์ถูกปรับ ห้าพัน บาทได้เช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนอุปกรณ์เล่นน้ำห้ามใช้ประเภทแรงดันสูงที่เกิดอันตราย
ท่อแป๊บต่างยาวสีฟ้าคุณ
บางคนผลิตเองกะจะให้ได้ยิงไกลแต่มันเจ็บค่ะเวลาโดน
คือยิงไกลไปนู่นยิงได้แต่ว่าถ้ายิงใกล้อัดตาอัดหน้า
โอ้โหเจ็บนะครับอันตรายด้วยนะครับเป็นอันตรายต่อร่างกายผู้อื่น
หากมีความเสียหายก็มาแจ้งความดำเนินคดีกันได้นะครับ

ส่วนของจักรยานยนต์นั้นหากมีการรวมตัวแข่งรถกันบนถนนหลวง
ก็จะมีความผิดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ